คุณครินกระมุดโยธินจะรายงานสดเข้ามานะครับ
บอกว่าตอนนี้ได้ยุติการชุมนุมกันแล้วนะครับเชิญครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการประกาศว่า

แต่ทางตัวแทนของแกนนำครับ
ได้ขึ้นประกาศเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง
เป็นเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
และเน้นย้ำให้ทุกคนเตรียมพร้อม

ที่ทุกคนจะนัดรวมตัวกันตามสถานที่ต่างๆและจะนัดเวลานัดหมายกันอีกครั้งครับ

หลังจากที่ ตัวแทนของกลุ่มคณะราษฎรหกสามนะครับ
ประกาศยุติการชุมนุมแล้วนะครับ
ก็เปิดให้รถยนต์สามารถสัญจรไปมาได้ตามปกตินะครับ
จะมีเพียงแค่บางช่องทางเท่านั้นนะครับ
ที่ยังคงปิดการจราจรอยู่

ที่ช่วยกันเก็บขยะและข้าวของ
หลังจากที่กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยได้ชุมนุมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
และได้ประกาศยุติการชุมนุมไปก่อนหน้านี้
เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ได้นัดชุมนุมใหญ่กันที่บริเวณนี้
โดยมีทั้งนักเรียนนักศึกษาประชาชนและกลุ่มนักเรียนอาชีวะ
จากสถาบันต่างครับเข้ามาร่วมชุมนุม
ยื่นสามข้อเรียกร้องไปยังรัฐบาลนะครับ
และก็มีการประกาศไปก่อนหน้านี้
เพื่อดูท่าทีของทางรัฐบาลนะครับว่าจะ ตอบรับกับข้อเรียกร้องดังกล่าวหรือไม่
หากไม่ตอบรับข้อเรียกร้องดังกล่าวนะครับ
ก็คือการประกาศให้หยุดพักการชุมนุมเป็นเวลาหนึ่งวันนะครับ
เป็นกลุ่มของประชาชนที่พักอาศัยอยู่ในบริเวณนี้ครับ
ประกาศชุมนุมกันเองแล้วก็ได้ยุติการชุมนุม
ซึ่งระหว่างการชุมนุมครับได้มีการสลับกันขึ้นปลาใสนะครับ
ระหว่างประชาชนนิสิตนักศึกษาและนักเรียนนะครับขึ้นมา
ปราศัยโจมตีการบริหารงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชานะครับ
และในวันพรุ่งนี้นะครับทางแกนนำนะครับได้ประกาศย้ำนะครับว่า
จะมีการนัดพบและจะกระจายกันตามจุดต่างๆรอบกรุงเทพมหานครและเขตปริมณฑลนะครับ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ
ครินกมุตโยธิน ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากหน้าห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์บางแคครับ